คุณผู้ชมได้ดูภาพเมื่อตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ซึ่งจริงภาพนี้ก็เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวไปเฝ้ากันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแหละ
ก็คือภาพของนายเปรมชัยกรณสูตรซึ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำทองผาภูมินะคะ
เนี่ยค่ะนี่เป็นนาทีที่เขาออกมาจากเรือนจำ
ก็จะเห็นว่าในเปรมชัยนั้นสวมเสื้อเชิดสีฟ้าอ่อนกางเกงขายาว
มีไม้เท้านะเดินออกมาอันนี้จากประตูด้านหน้าของเรือนจำ
แล้วก็รถที่มารอรับเนี่ยเป็นรถบ้านนะคะ
คนใกล้ชิดก็ไปรอนะคะ
กลับออกไปจากหน้าเรือนจำไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
ซึ่งทางทนายความในวิทูลยิ้มพรายบอกว่าหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัว
ก็จะไปพบแพทย์ ประจำตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
และครอบครัวเองก็เพิ่งได้ทราบว่านายเปรมชัยจะได้รับการปล่อยตัว
เขาเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้ครอบครัวเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้
ก็มารับตัวทันทีนะคะก็รู้สึกดีใจ
ส่วนปัญหาเรื่องอาการเจ็บป่วยนายเปรมชัยนั้นก็สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ
อ๋อครับท่าน สิ่งแรก พอพอออกจากเรือนจำแล้ว

ก็เข้าพบแพทย์ เข้าพบแพทย์ครับ ตอนนี้เอง พอท่านได้รับ

ไงบ้างครับ ก็ครอบครัวก็ดีใจครับ ทราบกันเมื่อคืนเหรอครับหรือว่าเมื่อไหร่ ทราบเมื่อเช้านี้เหรอครับอ๋อแล้วก็เดินทางมารับนี่เลย ปัญหาสุขภาพที่บริเวณเท้าเป็นไงบ้างครับ ช่วงเช้านี้ ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นแผลอยู่แล้วก็ ร่างกาย ช่วงนี้ไม่ค่อยดี ค่ะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยทางกรมราชธรรมนะ
เขา ชี้แจงแบบนี้บอกว่าการปล่อยตัวคุณเปรมชัยเนี่ยเป็นไปตามมติที่ประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุกนะครับอืมค่ะ
มีผู้ต้องขังได้รับการอนุมัติ สี่ร้อยแปดสิบสี่ คน ให้ปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุกนายเปรมชัยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมพร้อมกับผู้ต้องขังคนอื่นครับ
ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามคน และให้คุมความประพฤตินายเปรมชัยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมก็คือวันนี้เป็นต้นไปนะฮะจะพ้นโทษในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้นะฮะช่วงปลายปีนะครับค่ะ
ทีนี้คุณเปรมชัยเนี่ยถูกจับพร้อมกับพวกรวมสี่คนผมย้อนให้คุณผู้ชมฟังนะฮะเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในช่วงต้นปีนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยไปล่าสัตว์ป่าครับในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรในพื้นที่ทองผาภูมิที่กาญจนบุรีนะครับตอนนั้นไปเจอคือเราเรียกว่าคดีเสือดำนะแต่ตอนไป เจอฮะไปเจอทั้งซากเสือดำ ไก่ฟ้าหลังเทา อืม ค่ะ
ซากเก้งพร้อมกับปืนและกระสุนปืนจำนวนมากนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ปีหกหนึ่งครับ
นายเปรมชัยตอนนั้นประกันตัวต่อสู้คดีตั้งแต่ศาลชั้นต้นนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
นายเปรมชัยและพวกรวมสี่คนศาลฎีกานั้นจำคุกนายเปรมชัยสองปีกับอีกสิบสี่เดือน ค่ะ
ไม่รอลงอาญาชดใช้เงินสองล้านบาท ส่วนจำเลยที่เหลือครับศาลก็พิพากษาจำคุกเป็นเวลาแตกต่างกันไป
จนกระทั่งกลางเดือนคือสักประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะถ้าตามข่าวบอกว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย
นายธานีทุมมาศซึ่งเป็นนายพรานจำเลยที่สี่เสียชีวิตระหว่างถูกคุมขังในเรือนจำนะฮะ
ต่อมาครับทางคุณเปรมชัยและพวกรวมสามคนได้ลดโทษคนละแปดเดือน
จากพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแก้ไขใหม่เมื่อปี หกสอง
ทำให้โทษจำคุกที่บอกว่าสองปีสิบสี่เดือนนั้นเหลือสองปีหกเดือน
ถ้าเกิดนับระยะเวลาการจำคุกจริงๆเนี่ยนะครับจะพ้นโทษคือแปดมิถุนายนปีหน้าครับปีหก เจ็ด ค่ะ
แต่ว่านายเปรมชัยเป็นผู้ต้องขังสูงวัยป่วยด้วยโรครุมร้าว
มีการจำคุกตามกำหนดไปแล้วหนึ่งในสามทีนี้ก็เลยเข้าเงื่อนไขระเบียบของกรมราชธรรม
จนนำมาสู่การปล่อยตัวออกจากเรือนจำในวันนี้นะครับย้อนให้ฟังประมาณนี้นะสำหรับคดี